เด็กผู้ชายอายุสิบห้า หายไปแล้วไปเห็นรองเท้านะครับถอดอยู่ริมบ่อเลี้ยงปลาค่ะ อา
คุณผู้ชมฮะโอ้โหแม่ใจไม่ดีแล้วไปหาชุดประดาน้ำมามาช่วยหน่อย
นะเนี่ยครับรองเท้าลูกจอดอยู่ตรงนี้ถอดอยู่ตรงนี้
งมหาสิครับนานกว่าสองชั่วโมง
ตำรวจสพห้วยใหญ่รับแจ้งนะครับ ไปพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ระดมกำลังกันออกค้นหาเด็กชายวายุคนลือชาอายุสิบห้าปี
น้องหายครับ หายนี่นะน้องคนซ้ายมือครับกำลังวัยรุ่นเลย
หายออกจากบ้านในตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรียี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาครับ
จากการตรวจสอบพบรองเท้าของน้องถอดทิ้งไว้อยู่ที่ริมบ่อเลี้ยงปลาหลังบ้าน
โอ้โหนักประดาน้ำงมนานกว่าสองชั่วโมงไม่เจอครับไม่เจอ
ขณะที่บริเวณกำแพงกั้นบ่อน้ำมีร่องรอยการปีนข้ามไปในป่าทึบนะฮะ

ใช่นี่ครับนี่เราดูภาพจากมุมสูงโอ้ไปอยู่ตรงไหนอะนะครับ
แม่ของผู้สูญหายเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยไปนั่งเล่นพูดคุยกับชาวบ้าน
ห้าทุ่มแล้วเอ๊ะยังทำไมยังไม่กลับก็เดินไปตามหาที่บ้านของชาวบ้าน
ก็ยังไม่เจออีกนะคิดว่าอ๋อสงสัยลูกคงยังเล่นอยู่ดึกหน่อยวันนี้
เดี๋ยวคงจะกลับมาเองรุ่งเช้าก็ไม่กลับครับ
ก็เลยออกตามหาไปเจอรองเท้าของลูกชายวางอยู่ข้างบ่อใจไม่ดีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็มางมหาให้อยู่นานกว่าสองชั่วโมงแล้ว
กระทั่งสี่โมงเย็นครับคุณผู้ชมครับเด็กชายวายุคนที่หายไปอะ
เดินกลับมาบ้านครับ เดินกลับมาบ้านเองเลยน้องบอก
วันเกิดเหตุสามทุ่มเนี่ยผมกำลังเดินกลับบ้านนี่แหละพี่
ระหว่างทางมีเสียงกระซิบฮะอะไรนะมีเสียงกระซิบครับ
บอกเดินตามไป เดินตามไป จากนั้นรู้สึกเหมือนมีอะไรฟาดที่ท้ายทอยแล้ววูบจำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ
น้องเป็นอะไรอะเนี่ยมีสิ่งลี้ลับมาพาไปเหรอ
น้องบอกรู้ตัวอีกทีอยู่ที่ป่ามันป่ามันสัมปะหลังอะนะ ค่ะ
กับฮวงซุ้ยนะครับในช่วงเช้าห่างจากบ้านไปสองกิโลเมตร
ก็เลยเดินกลับบ้าน ชาวบ้านล่ะชาวบ้านว่ายังไงชาวบ้านว่ายังไง
ชาวบ้านบอก เนี่ยก็นั่งคุยกับน้องวายุอยู่วันเกิดเหตุอะ
วายุรู้สาเหตุแล้วคุณผู้ชมฮะ ลองสูบกัญชาเป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ ลองสูบกัญชาเป็นครั้งแรก
แล้วก็ขอตัวจะกลับบ้านไปนอนระหว่างทางน่าจะมึนอะ
หลอนก็เลยปีนกำแพงอ้อมบ่อน้ำข้ามถนนนะครับ
แล้วก็เลาะเลาะบ้านคนไปไกลสองกิโลเมตร
ก็คงไปได้สติตรงนั้นแหละแล้วก็กลับบ้านมาเองครับ
ใจหายใจคว่ำหมดนะฮะข่าวนี้ครับ อะก็ตอนนี้กัญชาก็เข้าถึงง่าย
พอที่จะไปลิ้มลองมันหรือยัง แล้วถ้าจะลองเนี่ย
อย่าลองคนเดียว ควรจะต้องมีผู้ใหญ่คอยควบคุมอยู่ด้วยนะฮะ ก็จะดีค่ะ แล้วอย่าง
กรณีนี้น้องอายุสิบห้าเองนะคะ อย่าร้องเลยน้องเล็กไปเด็กไป